นะแล้วก็ในช่วงเทศกาลวันสงครานนี้ก็จะมีวันผู้สูงอายุอยู่ด้วย

คุณชนะอย่างนี้รู้จักวันนี้ดีมันยังไงคะคุณมันมีงานหรืออะไรฮะ
ผู้สูงอายุมาแข่งขันกีฬากันโอ้โหสร้างความสนุกสนานคึกคักได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว
อย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวพาคุณชนะกลับบ้านพิศนุโลกแล้วไปแข่งด้วย
นี่ดูนี่นี่เต้นฮิปพอปให้ดูเลยเป็นไงล่ะ

รถแดงรถแดง โอ้โหนี่เชียร์ลีดเดอร์ใช่ไหม
ใช่แบ่งเป็นสีสีต่างสีเขียวสีส้มสีฟ้าสีม่วง
โอ้นี่แหละครับเขาจัดการแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุ
เนื่องในวันผู้สูงอายุแห่งชาตินะครับ
ก็มีนักกีฬามาแข่งเก้าอำเภอนะครับในจังหวัดพิศนุโลก
แต่ละคนนะครับอายุก็ไม่มากเท่าไหร่ครับ

กำลังแบบวัยรุ่นเลยเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ย
เออกำลังแข็งแรงอยู่แข็งแรงแต่ละคนยังแข็ง
แรงแข็งแรงทุกคน สุดยอดเลย
และที่สำคัญพอมาแข่งกีฬาแบบนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ
เพราะว่าเขามีทีมแพทย์ฉุกเฉินพร้อมดูแลอย่างใกล้ชิด

เตะบอลเข้าประตูก็คือเหมือนเป็นการเตะจุดโทษ

อืมดูดิยิงเฉียวไปเฉียวมา

มันเป็นเพราะประตูมันเบี้ยวหรือว่าสายตาเอียงก็ไม่ทราบ

มีใครยิงเข้าเลยแต่ไม่เป็นไร

แล้วก็เอาลูกบอลนี่แหละ กลิ้งไปแทนลูกโบลิ่ง ตรงไหมตรงไหมพวกเรา กลิ้งไป
มีรางให้ด้วยนะเป็นเส้นเส้น สองไม้สองมือก็ได้ เออเอาเดี๋ยว
จัดการซะเลยโดนเลย ถ้าไม่เกี่ยงแต่ว่าโดนทุกลูกนะจ๊ะโดนทุกเม็ดนะจ๊ะ
ก็มีความแม่นอยู่นะเรียกได้ว่าสุขภาพร่างกายยังแข็งแรง สายตาดีแหละ
อันนี้ยากนะระยะประชิดเลยป๊าบเข้าไปนี่ปลาโดนนะครับแต่ละคนนี่แม่นมาก
เลยเหรอ โดนตากรรมการมั้ง โดนเป้าสิน้องใบตอง
นี่แต่ละคนนะครับแล้วกีฬาที่ได้รับความนิยมแล้วก็สนใจอย่างมากนี่เลย
ตีกอล์ฟตีกอล์ฟ

แข็งแรงด้วยเนี่ยคุณดูวิธีการส่งแป้ง มันจะเหลือเยอะได้ยังไงอะโอ้โห
ขาวโพลนกันเป็นแถวเลย ตั้งแต่คนแรกแล้วอะ โอ้ดูพี่คนนี้สิครับ
เต็มไม้เต็มมือทำยังไงครับเหลือแล้วก็ปะแป้งสิครับ โอ้ตายค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวคุณก็ได้เล่นแล้ว เดี๋ยวคุณได้เล่นแน่เดี๋ยวดิฉันให้คุณอยู่ข้างหลัง
อีกหลายปีน้องใบตอง เราซ้อมไงเราต้องฝึกซ้อมก่อนไง
ว่าเราจะได้แข็งแรงตอนเราอายุเยอะใช่ไหมดิฉันจะเทแป้งนะแล้วก็ทำอย่างนี้
อย่างนั้นก็ไม่ต้องส่งแล้วล่ะครับเอาแป้งมาทาหน้าผมเลยดีกว่า ได้เหรอ
อันนั้นพูดประชดโอ้โหนี่ก็จะทำจริงอยู่เรื่อยเลยน้องใบตอง
นี่เขาซุกสนจริงเลยนะคุณผู้ชมนะช่วย